น้องกิติศักดิ์ลูกชายคนโตหลังจากเกิดเหตุไปแจ้งความที่

ไม่ใช่แจ้งความเป็นอะไรลงบันทึกประจำวัน บันทึกประจำวันครับ

มีครับผมตำรวจที่เขาไปที่เกิดเหตุ

แล้วก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนแจ้งเรื่องไปทางที่

เขาบอกว่าให้ไปได้เลยเพราะเขาส่งเรื่องไปแล้ว
ที่สพคลองหลวง เราก็ไปแจ้ง ใช่ครับ
เขาไปแจ้งครับ บันทึกประจำวันเขาเขียนว่า
เขาบอกว่าล้มเองครับ รถรถล้มเองครับ

อ้าว แล้ว แล้วเราได้บอกเขาไหมว่า
พ่อเราไม่ได้ล้มเองนะมันมีสายห้อยอะไรมาเกี่ยว
บอกครับผมเขาถามครับว่าจะมาลงบันทึกประจำวันอะไร
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุครับคุณพ่อรถ คล้องกับสายไฟครับผม
แล้วเขาก็ถามว่าจุดที่เกิดเหตุตรงไหนอะไรยังไงครับผม
ก็บอกตามที่เขาถามไปแต่เขาลงในใบเขาว่ารถล้มเองครับ
รถล้มเอง นะ อันนี้ ใช่ครับ
นี่คือที่เกิดเหตุนะครับ ผม
แล้วเราไม่ทักท้วงเขาอีกรอบเหรอว่า
คือตอนนั้นผมรีบด้วยครับเพราะไม่มีใครดูพ่อที่โรงพยาบาล
เพราะตอนนั้นผมก็ไปโรงพักไม่มีใครไปดูอาการคุณพ่อเนี่ยครับผม

เรื่องบันทึกประจำวันวันแรกสิบห้ามีนาคมนะ
มันจะมีผลมันจะเกี่ยวพันธุ์อะไรยังไงไหม
หลังจากนั้นเวลาผ่านมาก็คือสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหม ครับ
ก็ไปไปร้องสายใหม่ต้องรอดใช่ไหมฮะ
เห็นบอกมีเจ้าหน้าที่กศชเขาเขาแจ้งมาเลยฮะ

เขาติดต่อผมมา ครับผมว่า เดี๋ยวพี่มาตรวจสายไฟนะมามาดูด้วยกันไหม
ผมก็เลยโทรหาพี่กับแม่ให้ไปดู
ครับผม วันนี้ครับ วันนี้ช่วง วันไหนฮะ วันนี้เลยใช่ไหม แล้วแล้ว
เราได้ไปดูได้ไหมเราได้ไปดูได้ไหม ผมไปผมผมก็ไปไปกับแม่
อ๋อแล้วเออเป็นยังไงบ้างกศธชมาตรวจสอบให้เป็นยังไงบ้าง

อ๋อ พอไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด ครับผมใช่ครับ
รีบมาดูให้เลย ประสานครับผม
ภรรยาคนเจ็บลูกชายคนเจ็บ
คุณแม่ไปดูด้วยไหม สามคน ไปครับ ใช่
แม่แล้วก็ลูกชายสองคนเขาก็มาตรวจสอบตรงนี้แล้ว

ครับผม ที่แล้วตอนที่ไปถึงมันมันห้อยห้อยตกอยู่ไหม ก็อยู่อย่าง

แต่เรียบร้อยกว่าเดิมเพราะว่าพี่ตำรวจที่ไปวันเกิดเหตุเขา
พับม้วนๆไว้ครับผม อ่าอ่าแล้วกสทชบอกว่ายัง

เขาก็โทรแจ้งบริษัทเจ้าของสายให้เข้ามาเก็บ
ก็ตอนเที่ยงบริษัทก็เข้ามาเลย เข้ามาเก็บเลย อ่าครับผม
แล้วความรับผิดชอบอะเขาเขาตกลงเขาบอกว่ายังไงกันบ้าง
เขาก็บอกว่าจะรับผิดชอบนะครับ
อันนี้หมายถึงทางตัวแทนของสายสื่อสาร

แล้วเขาก็ติดต่อติดต่อใครฮะติดต่อ

บอกว่าตอนแรกผมไม่เห็นว่าเขามา
ผมกำลังผมกำลังไปทำธุระแล้วผ่านทางนั้นพอดี

พี่พี่มาตัดสายไฟใช่ไหมครับ

ก็เลยเขาก็เลยขอไปที่บ้าน
ไปไปคุยกันที่บ้าน ครับผม อ่า

ก็เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นของเขาจริง

ให้คดีความให้ชัดเจนให้ชัดเจนหน่อย ครับผม
หมายหมายถึงยังไงฮะคุณคุณอาชาญคุณวิทิต
คือให้คดีความชัดเจนหมายถึง

จากการที่น้องเข้าไปลงบันทึกประจำวันนะครับ
แล้วก็ข้อความที่อยู่ในบันทึกประจำวันเนี่ย
มีการระบุว่า รถเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเอง
รถล้มเอง ใช่ไหมรถล้มเอง ครับผม
ทีนี้เนี่ยก็คือถ้ามันเป็นในส่วนของตรงนี้เนี่ย
ทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็อาจจะต้องการความชัดเจนในการที่จะรับผิดชอบนะครับ
ก็คือถ้าหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ผมทีมงานนะครับก็จะพาน้องเขาไปที่สพ.
เพื่อไป ลงบันทึกประจำวันเพิ่มเติม
เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยสอดคล้องกับกับคดีจริงครับผม

ทำไมเขาถึงให้ให้ลงว่ารถล้มเอง

เขาแค่ถามว่ารายละเอียดเหตุการณ์มันเกิดยังไง
เกิดกี่โมงเกิดที่ตรงไหนครับผมผมก็บอกตามตามที่ที่ผมไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ที่ตำรวจที่เขาไปดูที่เกิดเหตุแนะนำนะครับ แต่แต่ไอ้เรื่องเรื่องรายละเอียดเขาเขาลงเองเขาเขาแค่ถามเราว่าเกิดแบบไหนเกิดยังไงเกิดกี่โมงเกิดที่ไหนอย่างเนี้ย ครับผมครับ เครับ ครับ เหตุการณ์ประมาณไหน เขาก็เลยลงไปก่อน ขาก็เลยเขาก็ลงแต่ตอนนี้เขาลงเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วครับเพราะเขา
ที่เกิดเหตุเวลาเกิดเหตุ เกิดเหตุการณ์แบบไหนอะไรยังไงเราก็บอกตามความเป็นจริง ก็คือทั้งพี่ผมก็รีบ ครับผมก็เลยไม่ได้อ่านไม่ ได้ไปดูถูกต้องครับ อ่า อืมเขาให้ แล้วเขาก็ให้ใบมา เพราะ มันเพราะมันต้องเอาใบไปต่อเรื่อง โรงพยาบาล รักษาพยาบาล ใช่ไหมแต่คุณอาจารย์คุณวิทิตมองว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่มีปัญหา เดี๋ยวมันไปดำเนินการเพิ่มเติมให้ได้ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ใช่ครับ เขา เขาใช่ครับผม ครับครับผม ไม่มีปัญหาครับ

พื้นที่ แล้วก็ไปเยี่ยมพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว นะรับผิดชอบว่าจะดูแลช่วยเหลือ เยียวยาทุกอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นอุบัติเหตุที่เกิดมาจากถนนเส้นนั้น รถบรรทุกเนี่ยผ่านตลอด คาดว่า จะมีรถบรรทุกไใช่ครับผม ปเกี่ยวสายสื่อสาร ให้มันห้อยตกลงมาอืม อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เลย ครับผมอันนี้ทางทางก สทช.
ผมก็ไม่เคยไปเห็น บอกมาทางนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่ามันใครไปเกี่ยว ห้อย เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงเอาเป็นว่าตอนที่พ่อเราขี่รถพ่วงข้างไปเนี่ย มันห้อยอยู่แล้วมันโดนรถพ่อเรา นะฮะ ทีนี้ทางกสทช.อ่า ใช่ ก็คือโดน ถูกต้องครับ ครับผมฝากแจ้งนะครับหากประชาชนพบเห็นสายสื่อสารหย่อนตกลงมาให้โทรแจ้งได้นะครับสายด่วนกสทช.หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โทรฟรีนะฮะหากพบเห็น
เพราะยังไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนนะพ่อเนี่ยอาการอีกหลายอย่างเลย
คือหมอเขาก็กำหนดไม่ได้ว่าจะ จะหายวันไหนจะดียังไงคือ หายวันไหน
คือตอนนี้คือหมอแค่บอกว่าต้องดูอาการวันต่อวันครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะคือคุณหมอเขา ห่วงเรื่องภาวะโรคแทรกซ้อนโรคผิว
พวกติดเชื้ออะไรเนี่ยครับเพราะว่าผิวหนังคือลอกออกหมดเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ